ติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเมนูอาหารที่มีความหลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะเมนูอาหารนานาชาติก็มีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับประชาชนก็มีทางเลือกในการบริโภคมากขึ้นแต่ว่าอาหารไทยพื้นบ้านอย่างแหนมอย่างหมูยอเขาต้องปรับตัวเหมือนกันครับให้สอดคล้องกับตลาดยุคใหม่และเพื่อความอยู่รอดเขาทำอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณ

ไม่เหมือนแหนมแบรนด์อื่นทั่วไป เนื้อหมูเนี่ยต้องไม่มีมันไม่มีเอ็นเลยคือเอาเนื้อแดงๆนะครับ
แล้วก็หนังหมูเนี่ยต้องต้มแล้วก็ขูดขนอะไรให้สะอาด
แล้วก็ปาดมันที่ติดอยู่เนี่ย
จนได้แต่หนังที่เป็นโปรตีนแท้ๆเนี่ยเป็นคอลลาเจนนะครับ

ปัจจุบันอุตสาหกรรมอาหารพื้นบ้านแปรรูป

ทั้งเรื่องของราคาการสร้างแบรนด์
ทำให้ต้องปรับตัวด้วยการควบคุมต้นทุน

รวมถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการผลิตด้วยค่ะ
จุดแข็งของเราคือเราจะใช้นวัตกรรมในการผลิตแหนม
ไม่ว่า เทคโนโลยีทางชีวภาพ
เป็นกล้าเชื้อจุลินทรีย์บริสุทธิ์
มีการนำมาใช้ ในกระบวนการหมักแหนม
แล้วก็เทคโนโลยีการฉายรังสี

จะทำการฆ่าเชื้อไปส่วนหนึ่งแล้วในระดับที่ปลอดภัย
ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยมีมานาน
และเราปัจจุบันเนี่ยเป็นเป็นเจ้าเดียวที่ใช้อยู่
โดยการปรับสินค้าให้พร้อมรับประทานมากยิ่งขึ้น
ไปจนถึงการออกแบบแพ็คเกจจิ้งค่ะ
อย่างหมูฝอยในแพ็คเกจจิ้งที่ดึงดูดใจคนยุคใหม่แบบนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะแบรนด์นี้ได้ขยายโรงงานมาที่จังหวัดปทุมธานี

โดยผู้ประกอบการบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจมีความมั่นคง
มาจากแหล่งเงินทุนที่ดีอย่างธนาคารกรุงเทพ
ที่ช่วยปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ
จนทำให้มีสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจค่ะ
ให้เกิดความสภาพคล่องในธุรกิจมากขึ้น
หรือว่าเราต้องการเงินไปลงทุนในส่วนไหนเนี่ย
ทางธนาคารกรุงเทพก็ มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือนะครับ
ที่ให้การกู้ยืมเงินในเรทอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ประกอบการ แบบ happy
ปัจจุบันสินค้าจากบริษัทสุทธิลักษณ์อินโนฟู้ดมีมากกว่า สองร้อย รายการ
โดยยอดขายปีนี้ขยายตัวร้อยละสี่สิบและตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อย
จะขยายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ ห้าสิบ จากการขยายตลาดในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ให้กลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่สามารถเข้าถึงได้มากขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน